ภารกิจช่วงเช้ากันก่อนนะคะคุณเศรษฐาเนี่ยไปเยี่ยมชมบริษัทเทสล่าค่ะ
เชื่อว่าหลายคนรู้จักบริษัทนี้ดีเพราะว่าตอนนี้รถเทสล่านี่วิ่งเต็มเมืองไทยแล้วเหมือนกัน

ถูกต้องค่ะดำเนินธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำของโลกนะคะไปที่เมืองเฟอร์มอนต์รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ

นายกก็หวังนะคะว่าบริษัทเทสลาเนี่ยจะเข้ามาร่วมลงทุนในไทยมากขึ้น
ก็เรียกว่าไปเจอบริษัทชั้นนำของสหรัฐหลายบริษัทเลยทีเดียว
หลังจากนั้นในช่วงเย็นค่ะนายกให้สัมภาษณ์ถึงข่าวที่ว่ารัฐบาลเนี่ยมีแนวคิดที่จะให้ตำรวจจีนมาลาดตระเวนร่วมในเมืองท่องเที่ยวของไทย
ที่เป็นประเด็นดราม่าที่โอ้โหพบตรเองก็บอกออกมาบอกว่าไม่เห็นด้วย
คือเรื่องนี้นายกบอกว่าไม่ได้หมายความว่าจะให้ตำรวจจีนนี่มาเดินบนถนนเมืองไทย
แต่ให้ร่วมมือในแง่ของการประสานข้อมูลกันเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวจีนมากขึ้นต่างหาก
เพราะถ้าหากว่ามีอาชญากรรมเกิดขึ้นก็จะได้จัดการได้แบบทันที
นายกบอกโอ๊ยขอความเป็นธรรมให้ผมด้วย
ถึงกับขั้นต้องบอกเลยนะว่าขอความเป็นธรรมให้ผมหน่อย
ผมไม่ได้สั่งใครจะไปสั่งได้ล่ะ
ผมไม่เคยมานั่งพูดหรอกว่าเอาตำรวจจีนมาที่นี่กี่คนกี่คน
ถามคนใกล้ชิดผมได้เลยไม่เคยมีไม่เคยพูด
เรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับผมหน่อยเพราะว่ามันไม่ใช่ ยังไงตำรวจไทย
ก็ต้องเป็นคนดูแลนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกิดมีความร่วมมือเกิดขึ้นในแง่ของการประสานเรื่องข้อมูลจากท่านตำรวจจีนเนี่ยผมเชื่อว่าก็เป็นเรื่องอะไรที่ให้ความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวจีนมากขึ้นเท่านั้นเองไม่ได้แบบมีมีตำรวจจีนมาเดินอยู่บนถนนเมืองไทยคงไม่ใช่หรอกครับนะครับเพราะเป็นการสื่อสารที่
ความผิดพลาดมากกว่าแน่นอนครับทุกคนกลัวเรื่องจีนสีเทา นะครับเรื่องของการที่คนจีนเองมา ทำอะไรผิดกฎหมายกับคนจีนเองที่นี่นะครับก็เป็นเรื่องอะไรที่เราต้องมีการประสานในแง่ของข้อมูลให้ให้ชัดเจนนะครับ
อย่าให้เกิดมีความสับสนแล้วก็ถ้าเกิดมีอาชญากรรมเกิดขึ้น
ก็จะได้จากการบำบัดได้ทันที
ไม่เคยไม่เคยพูดเลยผมถามคนที่ใกล้ชิดดูได้
ไม่เคยไม่เคยมีเลยครับเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่
อะส่วนคุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ยืนยันเหมือนกันนะคะว่า
ทางกระทรวงก็ไม่ได้มีนโยบายหรือว่าแนวคิดแบบนี้
เพราะตำรวจไทยก็มีศักยภาพที่ดีมากอยู่แล้วค่ะ

ก็คือไม่ได้มีมาตรการที่จะนำตำรวจมาราดตะเวน

ก็มีหลายแนวทางเพื่อที่จะหาทางสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ
แต่ในส่วนของเรื่องการมารัตเวนร่วมกันอันนี้เราไม่ได้มีมาตรการนี้ออกมาค่ะ
แต่ว่ามีการหารือว่าจะทำอย่างไรที่จะทำให้นักท่องเที่ยวมีความเชื่อมั่น
แล้วก็มั่นใจที่จะมาเที่ยวประเทศไทยค่ะ